ผลวันแชมเปี้ยนชิพเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนักสู้จากอิตาลีเอาชนะคู่แข่งได้อย่างดุเดือดเลยครับ
คู่เอกเป็นการแข่งขันในกฎิกาต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นเฮวีเวทระหว่าง
มาโรเซเลลี่อดีตช่างตีเหล็กจากอิตาลีพบกับอดุลบาเซียวากาบอฟจากรัสเซียนะครับ
เปิดมายกแรกทั้งคู่เนี่ยต่างดูเชิงแล้วก็เดินเกมรัดกลุ่มนะครับ
อดุลบาเซียเนี่ยเริ่มเดินบุกแต่ยังไม่มีโอกาสเข้าไปชิดตัว
ด้านมาโรรอดักจังหวะสองป้องกันตัวจากการถูกเทคดาวน์แบบแน่นหนาเลยครับ
แต่ก็ไม่วายถูกอับดุลบาเซียที่รอจังหวะอยู่ปีเข้าถึงตัวรวบเอวไว้ได้
แต่ก็ต้านความแข็งแกร่งของมาโลที่แข็งขืนยืนสู้นะครับสวนเข่าเป็นของแถมจนต้องยอมปล่อยนะครับ

มาโลก็ได้จังหวะเตะพับนอกเข้าจังครับทำให้อับดุลบาเซียถึงกับยางแตก
ฟุบลงไปกับพื้นนะครับมาโลตามซ้ำขย่ำครับ
แล้วก็จนกรรมการต้องยุติการแข่งขันในวินาทีที่ สามสิบหก ของยกนี้นะครับ
คู่รองของรายการนะครับเป็นศึกต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นฟลายเวท
เริ่มแรกเนี่ยไดชิวางแข้งซ้ายเข้าลำตัวก่อนได้จังหวะจับอีวานิลโด
เล่นเกมพักพื้นนะครับแล้วก็พยายามขึ้นคล่อมทางด้านข้าง
ส่วนยกสองทั้งคู่พยายามเดินประชิดนะครับ

แล้วก็ชนทะเลาะในเกมนอนต่อทันที
มีโอกาสจะทำการลัดคอด้วยท่าถนัดหลายต่อหลายครั้งนะครับ
แต่ก็ไม่สำเร็จจนมาถึงยกสุดท้าย

แล้วก็เอาชนะไปนะครับ ด้วยเวลา สอง นาที ห้าสิบห้า วินาทีนะครับ